คุณผู้ชมมาหลังจากที่อาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์นี่ แขวนผู้แล้ว เลิกวาดรูป อ่า คู่กัน
พู่กันนะแขวนผู้แล้วก็บอกว่าอยากจะไปเป็นวิถีใบเกอร์
อยากขี่มอเตอร์ไซค์กับลูกศิษย์ เที่ยวกับลูกศิษย์เลย เที่ยวกับลูกศิษย์
ปรากฏเอ้ายังไม่จบฮะมีคนเอาผลงานของท่านไปโยงการเมืองอีกฮะ ว่า
ยืนอยู่ข้างพระพุทธรูปนี่ฮะรูปนี้เลยแล้วก็เขียนข้อความไว้ในภาพว่า
กูหกสิบเจ็ดยังรู้จักพอฝากถึงพวกเจ็ดสิบกว่าให้รู้จักพอกันบ้าง
ทำไมอยากมีอำนาจกันเหลือเกิน เอ๊ะไม่รู้หมายถึงใคร อืม
โพสต์นี้เนี่ยทำให้อาจารย์เฉลิมชัยหัวจะปวดก็เลยอัดคลิปชี้แจงสังคมครับ
นี่คลิปนี้ของอาจารย์อาจารย์ยืนยันนะทำงานศิลปะเพื่อชาติบ้านเมืองก็พอแล้ว
ไอ้การเมืองไม่ขอไปยุ่งไม่เคยไปเขียนด่าเขียนด่านักการเมืองกลุ่มนี้กลุ่มนั้นไม่เคย
แต่ไม่ได้บอกให้คนที่มีอายุหกสิบห้าปีต้องมาขี่รถเที่ยวหรือเป็นวิถีใบเกอร์เหมือนกันกับตัวเขา
เพราะทุกคนก็มีความคิดของเขา ช่วงท้ายคลิปครับอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย
ยกมือไหว้เอาไหว้เรื่องอะไรไปฟังกันนะ กล่าวหาว่ากูเป็นคน เอาอีกแล้วไอ้ห่าไม่ทันไรโอ้โห กูออกอะไรไปหน่อยโอ้โหมึงเอากูไปยัดการเมืองทันทีเลยหกสิบห้าของกูไม่ใช่เรื่องของคนอื่นกูไม่ได้ไปบอกให้ทุกคนจะต้องเลิกตอนหกสิบห้าทุกคนก็มีภาระก็มีหน้าที่หาเว้น ทุกคนเขาก็มีความคิดของเขา
อ่าออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ไงมันไม่เสือกอะไรกับเขาล่ะไอ้ห่าเอ้ยให้กูอยู่ของกูมีความสุขอย่ายุ่งกับการเมืองกูขี่มอเตอร์ไซค์กูเที่ยวชมอะไรของกูเพลินๆมีความสุขตามภาษาไอ้แก่
กูขออยู่ของกูเงียบๆไอ้มึงอย่าเอากูไปเล่นการเมืองเลย
เอ้ยไหว้แล้วไว้ ไอ้ ไหว้แล้วกู
อะอย่ายุ่งการเมืองเลยกูไหว้มึงไอ้
ต้นเรื่องมันอยู่ตรงไหน ต้นเรื่องมันอยู่ตรงไหนอยากจะรู้ต้นเรื่องเลยเนี่ย
คือฟังเนื้อหานะคุณผู้ชมอาจารย์เฉลิมชัยพูดประมาณว่า
แต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกันบางคนยังมีภาระหน้าที่อยู่
ยังไม่ต้องเลิกทำงานก็ได้พี่เบิร์ตอายุเท่าไหร่
ยังไม่ต้องเลิกอ่านข่าวก็ได้ เอ้ยยังอ่านต่อ
คนข่าวแฟนข่าวเขาอยากดูพี่เบิร์ตนาน เอออาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย ค่ะ
ก็บอกว่าอย่ามาเอากูไปโยงการเมืองอะไร อยากใช้ชีวิตแบบไบเกอ อ่า คือแต่ เออ
ใครรู้ต้นเรื่องส่งหลังไมค์มาหน่อยดิ
อยากจะรู้ว่ามันใครเอาอะไรแกไปทำอะไรอะไรอย่างนี้
จะบอกว่าเป้าหมายเป้าหมายชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันจริง
บางคนอาจจะแบบเฮ้ยฉันเกษียณเร็วเกษียณแต่สี่สิบ
กับการทำงานรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นประโยชน์กับองค์กรอยู่
ต่อให้เลยหกสิบแล้วก็ยังทำได้
บางคนอายุหกสิบกว่ายังรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ถึงวัยเกษียณ
เรายังทำประโยชน์อะไรได้อยู่ก็ทำงานไป
แต่คุณผู้ชมฮะวิถีชีวิตใบเกอร์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ
ขี่ลุยน้ำขึ้นเหนือร่องใต้ บุกเขา ลำเนา ไพร ที่บุก ป่าฝ่า ดง

อีกนิดก็อะไรเนี่ยปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุ

อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยลื่นล้มครับคุณผู้ชมฮะ

เพื่อนร่วมแก๊งต้องเข้าไปดึงตัวอาจารย์ขึ้นมา โอ้โห
เออแต่อาจารย์เฉลิมชัยแค่ลุกไม่ขึ้นนะแต่ว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากครับ
เห็นบอกว่ากระดูกยังแข็งแรงยังออกทริปได้อีกยาว

เรียกว่าเติมเต็มความฝันในวัยเยาของอาจารย์เฉลิมชัย

แต่ดีนะอาจารย์ใส่เครื่องป้องกันอะไรที่มันรัดกลุ่ม
พร้อมทุกอย่างตั้งแต่หัวจะหลดเท้านะ อ่านี่แหละครับ ใช่

คือถ้าเกิดว่าจะเป็นวิถี biker เนี่ยเรื่องอุปกรณ์ safety ต่างๆ คุณต้องพร้อมด้วย